เหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านเขางงงวยกันทั้งซอยเลย

เพราะจู่มีรถกระบะส่งของ
ขับมาแรงทะลุซอยทะลุไปไหนให้คุณผู้ชมดูกันซะหน่อยนะฮะ

ไปดูไปดูหรือเดี๋ยวกลับมาอ่านฮะ
โอ้ย
อยู่ตรงนี้ด้วย หนี
โอ้โหเตือนภัยฮะขับในซอยเบากันหน่อย

แล้วชนร้านค้าชนบ้านเรือนอยู่ข้างซอยเขาแบบนี้นะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำ
จะเห็นว่าจู่มีรถกระบะคันสีขาว
ติดหลังคาสูงเหมือนรถส่งของ

ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่รถกระบะคันนี้ถึงไม่เบรกเลยนะครับ
พุ่งมาแบบนี้ทั้งเบียดทั้งชนหน้าร้านเสียงดันสนั่นเลย
ขณะนั้นเองก็มีผู้ชายเจ้าของร้านนั่งอยู่ใกล้
เมื่อกี้ลุกขึ้นยืนมองด้วยความงง
ทั้งคนทั้งสุนัขก็ตกอกตกใจนะครับ
คนในร้านเองก็ออกมาดูแล้วก็สังเกตจากอาการ
ได้ว่ารถกระบะยังถลายไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
สร้างความเสียหายกันเป็นแถบเลยสำหรับร้านค้า

คดีเขาบอกว่างานนี้ไม่มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บนะครับ

แล้วก็ไม่ได้มีรายงานว่าคนขับรถได้รับบาดเจ็บหรือไม่
แล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะว่าเกิดจากอะไรขึ้น

เพราะคนขับหลับในหรือมีอาการมึนเมาหรือเปล่านะครับ
ได้ขับไปเฉียวชนบ้านเรือนร้านค้าแบบไม่ยั้ง
ทีนี้ทางเพจก็เลยเอาคลิปมาโพสต์
บอกว่าเตือนภัยขับในซอยเบาหน่อยนะพี่นะ

ซอยไม่ใหญ่แบบนี้คือมันเสี่ยงจะไปชนอะไรข้างทาง
หรือว่าชนคนที่ข้ามถนนพอดีด้วยนะ